คราวนี้เรามาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีสำคัญครับ
คดีการหายตัวไปของน้องดีเจ
วันที่หายตัวไปหลายคนก็ตั้งคำถามว่า

หายไปแล้วกินอยู่ยังไงต้องหกวัน
เด็กตัวเล็กอายุสามขวบกับอีกเก้าเดือนเท่านั้น

ตำรวจรวมทั้งเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกระจกเงานั้น
ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดที่พบตัวน้องดีเจอีกครั้ง
เพื่อสืบหาร่องรอยว่าหายตัวไปได้อย่างไร
ในขณะที่อาการของน้องดีเจณขณะนี้นะครับ
ก็ยังคงทรงตัวแล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์

ยังคงมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด
และมีเลือดออกในกระเพาะอาหารนะครับ

ก็จะเข้าไปดูแลเยียวยาจิตใจต่อไปครับ

จงภัยบูลพัฒนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต

ได้ร่วมกันแถลงผลการรักษาน้องดีเจ
หรือเด็กชายเจษฎากรชัยโยนะครับ

หายตัวไปในป่าลึกนานหกวัน

อาการน้องดีเจขณะนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
ไม่มีอาการชักหรือเลือดออกจากทางเดินอาหารเพิ่มเติม
แต่ว่ายังคงต้องดูแลภายใต้
การควบคุมของคุณหมออย่างใกล้ชิด
และอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตกุมารเวชกรรมนะครับ
เนื่องจากว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
คาดว่าต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างน้อยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ
พออาการดีขึ้นแล้วจะมีทีมจิตแพทย์เด็ก
เข้ามาดูแลเยียวยาด้านจิตใจต่อไปนะครับ
ส่วนกรณีที่แม่ของน้องดีเจนั้นประกาศ
ขอชี้แจงว่าณขณะนี้โรงพยาบาลมีเลือดสำรองเพียงพอนะครับ
ดังนั้นย้ำอีกครั้งตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา

ตอนนี้โรงพยาบาลบอกว่าเลือดเพียงพอแล้ว
สำหรับการช่วยเหลือน้องดีเจนะครับ
ด้านคุณแม่น้องดีเจบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ครับ
วันนี้ก็ได้ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง

เพราะว่าด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังคคุณของหลวงพ่อแช่มนั้น
ไปขอเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ถือว่าจะได้สมหวัง
ตอนนี้คุณแม่ไปกราบขอพรเพื่อให้ลูกชายหายป่วยเร็ว

วันนี้ตำรวจภูทรวิชิตลงพื้นที่ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงา
และอาสาสมัครมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ที่ร่วมกันค้นหาน้องดีเจในวันที่พบตัวนะครับ
โดยเฉพาะอาสาสมัครที่เข้าไปอุ้มตัวน้องเป็นคนแรก
ก็เข้าไปร่วมตรวจสอบจุดที่พบน้องดีเจอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อที่จะหาปมสาเหตุการหายตัวไป
โดยพบขวดนมเปรี้ยวที่ถูกเปิดดื่มแล้วหนึ่งขวด
ใกล้กันกับจุดที่พบตัวของน้องครับ
และจากการประเมินสภาพพื้นที่
ด้านพันตำรวจเอกกิติพงศ์คล้ายแก้วผู้กำกับการตำรวจภูธรวิชิต
ได้สั่งการชุดสืบสวนเร่งสอบสวนในทางลึกเกี่ยวกับสายสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
ว่ามีความขัดแย้งหรือมีปัญหาอะไรภายในครอบครัวหรือไม่
ส่วนการสอบปากคำน้องดีเจนั้นยังต้องรอให้อาการดีขึ้น
จึงจะเข้าไปดำเนินการสอบปากคำได้ครับ